มาดูกันต่อกับข่าวนี้กับการเคลื่อนย้าย

อย่างที่ได้รายงานไปนะคะปุ๊กลุ๊ก

บอกว่าจะหนีตามปุ๊กลุ๊กไปหรือเปล่า
เพราะแววว่าก็อยู่มานานแล้วนะคะสักพักนึงนะคะ
เอาเป็นว่าเคลียร์ไม่เคลียร์หนีไม่หนีไปฟังปุ๊กไปฟังแซมมี่เปิดใจเลยค่ะ
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะยังมีอยู่

ยังอยู่ค่ะยังยังคงอยู่ที่บ้านเดิมอยู่
ปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างหนักหน่วงสำหรับหนู
ในเรื่องของครอบครัวแล้วก็เรื่องงานด้วย
ก็เป็นช่วงที่มีแก๊ปให้ได้พักแป๊บนึง

ที่ทราบคุณพ่อเพิ่งเสียก็ลุยงานนะคะ

ก็งานแต่งคุณกิกดานัยนี่เลยแซมมี่ไปคว้าดอกไม้มาได้
ซึ่งนางบอกเองว่านางคือมีคนคุยด้วยนะคะ
แต่ว่ายังไม่ได้ลงล็อกเป็นแฟนก็ผ่านไปก่อน

ซึ่งปีที่ผ่านมาทะเลาะกับพี่ไผ่ประมาณ สามพัน รอบ

ล่าสุดมีช่อดอกไม้จาก Stranger มา ค่ะ
แต่ว่าที่เด็ดคือมีพี่ไผ่มาคอมเมนต์ด้วย

เอ้า แล้ว stranger เนี่ย เอ้าก็เลยแบบว่าเอ้า ไผ่
คนแปลกหน้าคนนี้เป็นใคร แล้วไผ่กับดิวที่แบบต่อสู้กันมา
ง้องอนกันตลอดนี่เขาจะปล่อยลอยชายลอยปีไปเลยหรือเปล่านะคะ

อันนี้ต้องไปถามเองดีกว่า

แต่ก็ก็มีได้ยินมาผ่านๆหูค่ะอันนี้คงตอบอะไรไม่ได้มาก
ไม่ใช่ว่าปิดแต่แต่เราก็ไม่ได้แบบว่าอะ
มีใครเข้ามาแล้วเราโอเคเป็นแฟนเลยหรืออะไรแบบนี้
คือเราก็อย่างที่บอกมันต้องใช้เวลาจริง
ก็ยังคงไกลอยู่ค่ะเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้มีใครที่ที่เป็นคนพิเศษ
ที่จะคุยได้ถึงเรื่องขั้นนั้น
เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องแต่งงานเรื่องแบบชีวิตคู่อะไรเงี้ยก็ยังก็ยังคงไกลอยู่ เออนะคะเดี๋ยวเจอดิววันหลังจะถามนะคะว่าตกลงเธอกับพี่ ไผ่นี่เทกันแล้วเหรอ โ อ้ ค่ะ รู้หมดค่ะเออ แซ มมี่นี่น่ารัก มีมารยาทถ้าเป็นดิฉัน นะเรื่องเพื่อนนี้ดิฉันอุ้ย อยาก